รังสฤษดิ์ สลิตานนท์ ลักษิตานนท์นะคะ รองกรรมการผู้จัดการใหญ่อาวุโสบริษัทบุญรอดบริวเวอรี่
ปีนี้ก็จะมีทีมเข้าร่วมทั้งหมด สามสิบห้า ทีมจาก สิบหก ประเทศทั่วโลก
โดยจะแข่งขันกัน สิบสี่ถึงสิบแปด กุมภาพันธ์ที่จะถึงนี้ค่ะ ที่สิงห์ปาร์ค จังหวัดเชียงราย
นอกจากนี้ในงานก็มีกิจกรรมพิเศษด้วยนะคะกับการจดทะเบียนสมรสบนฟ้าค่ะ
ระหว่างเป็นเอกการะเกดนะคะแล้วก็บุตรีเผือดผ่องสองอดีตนักเทควันโดทีมชาติไทย
ฉลองเทศกาลวันวาเลนไทยด้วยค่ะ